การเกณฑ์ทหารครับจับ ใบดำใบแดงนะครับ ค่ะ
เริ่มต้นตั้งแต่ช่วงต้นเดือนเมษายนที่ผ่านมาครับ
ไปดูบรรยากาศความคึกคักพร้อมกันครับ
โอ้โห ดีใจกันเก็บเก็บทรงไม่อยู่เลยฮะ
เราจะได้เห็นบรรยากาศแบบนี้ตลอดแหละ
เวลาที่มีการเกณฑ์ทหารจับใบดำใบแดงนะคะ

ชายไทยทั่วไป บางพื้นที่บางจังหวัดก็มีหลวงพี่มาด้วยนะฮะ ค่ะ

ก็มาร่วมลุ้นใบดำใบแดงนะครับ

มีญาติพี่น้องครอบครัวมาให้กำลังใจลูกหลานของตัวเอง

อย่างเช่นที่นครราชสีมาหรือว่าโคราชนะครับ
บรรยากาศการคัดเลือกทหารกองเกินเข้ากองประจำการปีนี้
กองทัพต้องการทหารเกณฑ์ หนึ่งร้อยเจ็ด คน
สมัครใจเป็นทหารเกณฑ์ ยี่สิบสาม คน
มีคนได้รับหมายเรียก หกร้อยสอง คน
ยืนยันยื่นขอผ่อนผัน สองร้อยสี่สิบเอ็ด คนครับ
มีผู้ที่ภาวะเพศสภาพไม่ตรงกับเพศกำเนิด
ไม่ผ่านการเกณฑ์ยี่สิบคน
ที่เหลือก็ลุ้นจับใบดำใบแดงจำนวน สามร้อยสามสิบเอ็ด คนนะฮะค่ะ
ก็คัดเอาอีก แปดสิบสี่ คนไปเป็นทหารเกณฑ์
เวลาลุ้นแต่ละคนก็จะโอ้โหพกเหรียญหลวงพ่อ วัตถุมงคล ใช่
บางทีญาติก็นั่นแหละฮะสวดมือ
สวดมนต์ประนมมือท่องคาถาอะไรต่างนะฮะ

บางคนได้ใบแดงก็มีเข่าซุดหมดเรี่ยวหมดแรง

ได้ใบดำคนก็จะร้องเฮดีใจเลย

บางคนก็เป็นลมล้มพับเลยฮะได้ ใบแดงต้องพับพัดกัน เลยนะ

ส่วนที่พังงาครับลองดูกันหน่อย
ผู้ชายคนนี้พกของขลังชายผ้าถุงของคุณย่า

แล้วจะได้ใบอะไรไปดูครับ
นี่ครับนี่ครับนี่แหละฮะชายผ้าถุงของคุณย่าครับ

กำชายผ้าถุงไว้ที่มือข้างซ้ายและใช้มือขวา

เชื่อว่านี่เป็นเคล็ดทำให้รอดจากการได้ใบแดงนะฮะ
ก็เลยแบบเฮ้ดีใจแบบนี้ครับ
บรรยากาศคัดเลือกเกณฑ์ทหารที่พังงาก็มีกองเชียร์
ครอบครัวเพื่อนฝูงมาร่วมลุ้นให้กำลังใจ
หลายคนก็หลังจากที่จับได้ใบดำก็เตรียมความ
จับได้ใบแดงก็เตรียมความพร้อมที่จะไปรับใช้ชาตินะครับ ค่ะ